ปังจริงนะคะต้องยกให้คนนี้เลยค่ะ

พูดเลยนะคะว่าเธอตอนนี้ยืนหนึ่งจริงนะคะ
แล้วก็เป็นหมอลำที่แบบปังมากจริงนะคะ
พูดถึงเรื่องราวของขลังที่พกติดตัวมาตลอดฟังแล้วอึ้งค่ะ
เพราะว่าของขังที่เรากำลังพูดถึงนี้ที่น้องพกมาตลอด

สร้อยคอพระค่ะคือน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าเนี่ยค่ะที่โชว์หน้าจอเลยค่ะ
ใส่ติดตัวทุกครั้งไม่ว่าจะไปไหนค่ะก็ใส่มาตลอดเลยค่ะ
โดยน้องบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะว่าสร้อยคอนี้หนูได้มาจากพ่อฮัก
ฮักเนี่ยเป็นกลุ่มแฟนคลับที่รักน้องอุ๋งอิ๋งมาก
ท่านทำให้นะคะคือได้สร้อยมาตั้งแต่ช่วงที่น้องเข้าสู่วงการหมอลำแรกเลยค่ะ
ได้มาปุ๊บนะคะแม่ก็ให้ใส่ทุกเทือเลยค่ะ
ซุปมือซุกข้างที่ขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยค่ะก็ต้องโชว์ก็ต้องเต้นก็ต้องขอทันเนี่ยแหละค่ะ
รวมไปถึงการเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆนะคะ
และที่สำคัญค่ะน้องอุ๋งอิงบอกด้วยนะคะว่าทุกครั้งที่ใส่ก็จะเชื่อเสมอว่าบารมีท่านจะคอยคุ้มครองปกปักรักษาให้ทุกอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ
ไปฟังเสียงอีหลาหน่อยจักหน่อยด้วยจ้า
อันนี้เป็นสร้อยที่ พ่อฮักเพิ่นเฮ็ดให้จ้ะแต่ว่าแม่บอกให้ใส่ไว้ตลอด
อันนี้หนูใส่มาตั้งแต่เปิดวงค่ะตั้งแต่หนูเข้ามาหนูเสื้อค่ะ โอ้ เป็นตา ฮักแท้ เนาะอีหลาน้อย โอ้ ค่ะ นะคะ อืม ใช อืมค่ะ จริง โอ้โห เป็น ไง น่า รัก นะคนนี้ก็แววซุปตาหมอลำท่านหนึ่งมาเหมือน กันคุณผู้ชม่ค่ะ บอกเลยว่าบ้านเราเนี่ยวงการหมอลำเขา คึกคักมากเลย หลาย